คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ก่อนมีกรณีที่โด่งดังในโลกโซเชียล
ครูเมียน้อยทำร้ายร่างกายครูเมียหลวง
แต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าตัวเองน่ะบริสุทธิ์

ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตเมืองอำนาจริงเขาเลยบอกว่า
เอาแบบนี้เขาลงขันกันเลยค่ะ
ทำพิธีดื่มน้ำมนต์ร่วมสาบาน
จะได้รู้กันไปเลยว่าใครกล้ามาทำพิธีนี้
ใครถูกใครผิดมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกันเลยปรากฏว่า
ครูเมียน้อยไม่มาผู้ชายไม่มาครูเมียหลวงมาคนเดียว
นี่แหละค่ะล่าสุดชาวเน็ตเมืองอำนาจเจริญ
ได้ลงขันจัดพิธีดื่มน้ำมนต์สาบาน

ประสานไปยังคู่กรณีทุกฝ่ายแล้วค่ะ
ทั้งครูเมียหลวงครูเมียน้อยทั้งฝ่ายชาย

ดื่มน้ำสาบานกันจะได้รู้กันสักที

หลังจากแจ้งความดำเนินคดีกันไปมาจนวุ่นวายนะคะ
อย่างที่บอกค่ะมีครูเมียหลวงคนเดียว
ที่เดินทางไปก็ไปกับลูกชายนะคะ

ลานหน้าพระมงคลมิ่งเมืองพุทธอุทยาน
และพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสังคมค่ะ
พระเจ้าใหญ่ผู้ศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญ สิ่งที่
ข้าพเจ้าจะกล่าวไปนี้เป็นความจริง เป็นความสัตย์จริง
ข้าพเจ้าได้ไปตามสามีคือนาย
ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นใดแอบแฝง
นอกเหนือจากไปตามสามีกลับบ้าน
ขอพระมงคลมิ่งเมืองผู้ศักดิ์สิทธิ์
เทวดาอารักษ์ทั้งหลายผู้มีหูแก้วตาทิพย์
จงเป็นศักดิ์ขีพยานในคำกล่าวสาบานของข้าพเจ้าในคราวนี้ด้วยเถิด
บรรยากาศตลอดการทำพิธีก็เต็มไปด้วย
เพื่อนครูลูกศิษย์และประชาชนที่สนใจเดินทางเข้าร่วมกัน

ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อไปที่ครูเมียน้อยนะ
ครูเมียน้อยเปิดเครื่องแต่ไม่ยอมรับสาย
ส่วนฝ่ายชายติดต่อไม่ได้ค่ะ คุณผู้ชมหายไปเลยค่ะหายไปเลย
ครูเมียหลวงหลังเสร็จพิธีสาบานแล้วนะคะ
ก็เดินทางกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะคะ